ซื้อจริงไหมจริงครับมีแม่ค้ายืนยันมีทุกคนยืนยัน
หายจริงไหมจริงครับมีพยานยืนยันมีหลักฐานยืนยัน
ของจริงกลัวอะไร เนี่ยคอนเซปต์ประจำ เราของจริงตกจริงซื้อจริงหายจริง

แล้วถ้าเรื่องออกมาครูชนะคดี ใครจะลุกมารับผิดชอบ
สื่อทุกสื่อจะรับผิดชอบไหม ถามหน่อย นะครับ แต่ว่ามีบางช่องมี
สื่อทุกสื่อจะรับผิดชอบไหวไหม หรือจะนิ่งเงียบเหมือนเดิม
หรือจะใช้คำว่าครูต้องอโหสิกรรมอีกรอบหนึ่ง ให้กันบ้านไปคิดนะครับ
แล้วถ้าเกิดผลออกมาศาลตัดสินว่าครูถูกจะให้ครูฟ้องกี่คดีครับ
จะหนีไปไหนแล้วครับ หมายเรียกหมายจับเราก็ยินดีครับ
เพราะว่าเราเป็นพลเมืองดีเราต้องให้ความร่วมมือกับการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ

ก็ครูก็ติดครูก็ติดคุกอยู่แล้วไง
ถูกไหมคดีนี้มันติดคุกกันอยู่แล้วมันต้องมีหนึ่งคนติดคุกถูกต้องไหม
ถ้าครูติดคุกก็แสดงว่าครูเป็นคนไม่ดี

ถ้าคุณครูผิดคุณครูก็ยอมรับ
พรุ่งนี้คือคำตอบครับ
โดยส่วนตัวบอกแล้วก็เนี่ยอย่าเปลี่ยนใจ

อย่ารับสารภาพหรือยัง
เราเราเราไม่ต้องการคำรับสารภาพ
นะคุณไม่รับสารภาพยิ่งดีใช่ไหมเพราะเราจะปิดล้อมไปกับพยานหลักฐานทั้งสิ้น
นะคำรับสารภาพและคำปฏิเสธไม่เกี่ยวไม่ไม่เป็นเงื่อนไขของการทำคดีนี้เลย
โอเคไหม ยังครับพรุ่งนี้บ่ายโมงพบกันครับ ตั้งกรรมการ โอเคนะ
จะขอสรุปความเป็นมาของคดี

กรณี ทั้งคดีอาญา และคดี

ส่วนเรื่องคดีแพ่ง คู่กรณีไปฟ้องร้องกันเองตำรวจไม่มีหน้าที่เกี่ยวข้อง
และไม่มีหน้าที่ไปชี้ว่าใครคือเจ้าของที่แท้จริง
เป็นเรื่องของทางแพ่ง ใครเป็นผู้ครอบครอง
ประเด็นที่เราชี้แจงเนี่ยคือว่า ลอตเตอรี่มีจริงไหมที่ที่แผงนี้
แล้วเดินทางจากแผงนี้มาแผงนี้แล้วว่ามาส่งมาส่งมอบให้ครูปีชาจริงไหม
ซึ่งเรามีพยานหลักฐานครบถ้วนแล้วนะพอสมควร
แล้วแล้ว ก็ยืนยันได้ว่าครูปรีชาเนี่ย ได้ลอตเตอรี่จากแม่ค้าไปจริง
สำหรับคดีอาญาที่สภ.เมืองกาญนั้น
ครูปรีชา ได้ร้องทุกข์กล่าวโทษกับร้อยตำรวจโทจรูญ ว่า
ยักยอกทรัพย์และรับของโจร
แล้วหลังจากนั้นก็ไปฟ้องศาลแพ่งที่เมืองกาญ
ต่อมา ร้อยตำรวจโทจรูญ ก็ได้ไปแจ้งความ ในข้อหา
แจ้งความอันเป็นเท็จต่อ ครูปรีชา
หลังจากนั้น ทางสภ.เมืองกาญก็ทำหน้าที่ สอบสวนไป
โดย ให้ทางกองบัญชาการ ตำรวจภูธรภาคเจ็ดไปช่วยกันดู
หลังจากนั้นร้อยตำรวจโทจรูญไม่ได้รับความเป็นธรรม
คดีที่สภ.เมืองกาญ ยักยอกทรัพย์รับของโจร
สอบพยานไปประมาณ
เขาเชื่อว่าเขาไม่ได้รับความเป็นธรรม
จึงได้มาพบท่านผู้บัญชาการสอบสวนกลาง
ตามทันนะครับ ท่านผู้บัญชาการสอบสวนกลาง
ได้ขอโอนสำนวนจากเมืองกาญจน์มาอยู่ในความรับผิดชอบของกองปราบ
เกินสามอาทิตย์เศษ

เรื่องที่เกิดขึ้น

ไม่สามารถมีอะไรอ้างอิงได้เลย
ไม่ว่าจะเป็นพยานหลักฐานใดทั้งสิ้น

นะครับ เราก็ต้องแขวนรอไว้นะครับ

ก็จะมีคำให้การของ
พยานต่างๆที่นำเข้ามา

นะครับแต่เนื่องจากจรูญเนี่ยตัดโอกาสตัวเอง

ในส่วนที่เขาให้การ นำพยานมาเบิกความ

คำกล่าวอ้างทั้งหมดเนี่ยมันขัดแย้งไม่สอดคล้องกับพยานหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ทั้งสิ้น
กล่าวโดยสรุปแค่นี้ครับครับ ครับก็
ท่านก็ได้ทราบข่าวไปแล้วนะครับ ก็คุณปรีชากับ คุณรัตนาครับแจ้งความเท็จกลั่นแกล้งรับโทษนะครับ
ซึ่งเมื่อทุกคนยืนยันว่าจะให้การตามเดิมเราก็ต้องถือว่าเป็นสิทธิ์ของเขา
ครับอันนี้ก็สรุปว่าทั้งหมดที่กล่าวอ้างมานะส่วนใหญ่แล้วก็เกือบทุกปากเลย
มันไม่สอดคล้องกับพยานฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ที่เรามีอยู่หลายเรื่องหลายเรื่องนะครับ

ผมบอกแล้วอย่ากระพริบตาคดีนี้นะครับ

คดีมีความสลับซับซ้อน

เอาสำนวนจากที่ เมืองกาญมา

เรื่องเริ่มต้นจากบุคคลผู้ซื้อผู้ขายทั้งสิ้น
ไม่มีขบวนการยี่ปั๊วซาปั๊วอยู่เบื้องหลัง
ผมตั้งใจทำคดีนี้คิดว่า

นะอาจจะมีซาปัวยี่ปัวที่ไล่ตามหวยมาแล้วถูก

นะครับก็คือผู้ซื้อหรือผู้ขายร่วมกัน

ลักษณะแผนกรรมคล้ายคลึงกัน ก็ยังไม่ทราบไงผมบอกแล้วไง แต่อยากรู้ใช่ไหม เดี๋ยวผมผมไม่ได้คิดเองนะ ผมจะอ่านฎีกาให้ฟังเมื่อปีสามศูนย์ ฟังดีๆนะครับ เดี๋ยวก็ถามอีก ครับเงื่อนไขการรับรางวัลที่ได้ระบุไว้ด้านหลังของสลากกิน
แบ่งทุกฉบับว่า เงินรางวัลจะจ่ายแก่ผู้ถือสลากฉบับที่ถูกรางวัลนำมาขอรับ

เพื่อจะจ่ายเงินให้เจ้าของสลาก

ผมอ่านดีกาให้ฟังเฉยๆ

ข้อง ทางทางทางยุคนู้น
แต่แรกแล้วคดีจะแยกไป ศาล คดีแพ่งกับคดีอาญา

เอาเอาของอัยการสูงสุดไหม

สลากกินแบ่งรัฐบาล

ผู้ใดครอบครองย่อมเป็นเจ้าของ
โดยไม่ต้องจัดให้มีการลงชื่อก่อนซื้อ

เจ้าของต้องแจ้งต่อเจ้าพนักงาน

หลายใบ เจ้าของอ้างว่า
จำหมายเลขได้มีภาพถ่าย

การแจ้งความลงหมายเลขสลาก

คดีจึงมีเหตุอันควรสงสัย
ผู้ร้องเป็นเจ้าของสลาก

ทำสลากหายจริงหรือไม่

พยานอัน พอ

จึงถือมีสิทธิ์ดีกว่า

จะบังคับให้ผมพูดชี้ซ้ายชี้ขวา

อีกเรื่องหนึ่ง ก็มันยัง

ดูต่อไปก็ยังไม่รู้
ขณะนี้วันนี้ออกแค่

โห
ไม่กล้าไม่ถามผมแล้ว ก็เดี๋ยวดูไง
ดูที่มันเกี่ยวข้องมีพยานหลักฐานตรงไหนอย่างไรนะครับ

วันที่ยี่สิบแปดบ่ายโมงเจอกัน

ไม่ได้เกี่ยงงอหรืออะไร

เรื่องของประชาชนเดือดร้อน

ไม่นะครับนะครับคือบางครั้งเนี่ย

การมีประสบการณ์ของตำรวจแต่ละคน

ขีดความสามารถ

มีอะไร บิดเพี้ยนไป

เราพนักงานสวนไม่ได้หยุดเท่านี้
มันต้องมีการขยายผลไปอีกนะครับ

ไม่มีมวยล้มต้มคนดูไม่มียุคนี้ไม่มี
งั้นผมจะเชิญทางสอบสวนกลางกองปราบ
นั่งติดอ่างเป็นที่พึ่งสุดท้ายของประชาชนมาได้ยังไง

คดีสลากกินแบ่ง

เราจะเตือนเลยอย่าเป็นอันขาด
ใครที่คิดจะทำให้ดีเรื่องนี้เนี่ยนะ

อ้าวใครทำผิดก็ต้องรับไป

คุณต้องใช้กฎหมายต้องใช้กฎแห่งกรรมเหรอ

ทุกคดีที่เป็นคดีอาญา
นะครับเราตั้งใจทำทุกคดี

นะครับใครที่ตำรวจชั่วตำรวจเลว

ตำรวจไม่ดีก็ไม่เลี้ยงไว้เหมือนกันนะ

ขออนุญาตขั้นบริการก่อน